คุณผู้ชมคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเป็นกล้องวงจรปิดช่วยดูหน่อยค่ะว่าชายสองคนนี้เขามี
พฤติกรรมที่จะไปขโมยแมวหรือ เขาเล่นกับแมวค่ะ คือตอนที่เจ้าของไปถามเนี่ยเขาทำ
มันไม่รู้ไม่ชี้นะคะแล้วเห็นไหมคะเหมือนเอาแมวไปซ่อนไว้ข้างหลังหรือเปล่าหรือว่าเล่นกับ
แมวอะ แต่สุดท้ายแล้วแมวโดนขโมยไปนะแล้วเนี่ยค่ะเสื้อแดงกับเสื้อน้ำเงินนะคะเข้ามาทำทีเหมือนว่าจะมาซื้อของก่อนนะคะแล้วเห็นไหมเสื้อน้ำเงินน่ะอุ้มแมวขึ้นมาแบบนั้นนะคะทำเนียนๆเหมือนกับเล่นกับแมวแต่พอเจ้าของร้านเผลอก็รีบเอาแมวเนี่ยไปใส่ไว้ในรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่เห็นไหมเออ ฮะ

คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยมาถามชายสองคนเนี่ยว่าเห็นแมวไหม
สองคนเนี่ยบอกไม่เห็นเห็นไปข้างไปข้างร้าน
แต่ว่าเจ้าของเนี่ย มาดูกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดตอนที่สองคนเนี่ยไปแล้วเพิ่งมาเห็นว่าเอ้าสองคนนี่แหละเป็นคนเอาไปนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นนะคะ ที่ร้านพิไลวันออโต้เซอร์วิสนะคะ อยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ แมวตัวนี้ชื่อว่าเจ้ากอร่ำเป็นแมวพันธุ์ไทยเพศผู้อายุ ห้า เดือน ลำตัวสีขาวหางมันสีส้มนะคะ ส่วนชายคนก่อเหตุเสื้อสีน้ำเงินอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สูงสักประมาณ
เราแจ้งเบาะแสให้แบบนี้นะคะตอนที่ขโมยแมวไปเนี่ยทำทีมาซื้อไอ้ลูกแหวนยางอะ
ห้าบาทเองและสุดท้ายทีเผลอค่ะ

ตายร้ายดียังไงใช่ค่ะ แล้วสองหนุ่มนั้นเอาไปเลี้ยงเหรอหรือยังไง
ลูกแหวนเนี่ยทำทีมาซื้อเนี่ยห้าบาท